อยู่ที่ไหนก็คือเพชร

สมเป็นเพชรเข้มข้น
เอาละครับเรายังอยู่กับการโชว์เพลง
เพราะๆจากเหล่าเพชรดาราทั้งหกคน
กับรายการเพชรดาราประกายเพชรครับ

เพลงดังต่างๆหลายบทเพลงด้วยกันนะครับ

ไอ้หนุ่มผมยาวโด่งดังมากครับ
ร้องโดยคุณสุรชัยสมบัติเจริญนะครับ
ทายาทราชาเพลงลูกทุ่งของเมืองไทย
คุณสุรพลสมบัติเจริญนะครับ
เอาละครับแล้ววันนี้คนที่จะมาร้อง
เป็นเพชรดาราหน้าใสของเรานะครับ
น้องเบลเพชรดารา
สวัสดีครับ
ก่อนเคยอยู่เคียงเพียงจันทร์
ร้องคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชู
ความรักของเราเป็นสีชมพู

ชื่นชูอยู่ได้ไม่นาน
รักก็รางราวพลันสวรรค์ลม
โทเอ๋ยเวรกรรมทำพี่ตอมตรม
กรรมทำพี่ตอมตรง
สวรรค์ลมถล่มจมดิน
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น
รักเราจะไม่ทวิน
ไปหลงโลมลิ้นเจ้าศิลปินผมยาว
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆ
มาทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่า
เปล่า มันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว
อกมันร้าวดังลูกมะพร้าวตกดิน
เคยชมว่าพี่มาดแม้
ขอเป็นแฟนไว้ควงเป็นคู่ใจ
บัดนี้กลับมองว่าพี่ไม่เอาไหน
มองว่าพี่ไม่เอาไหน
ชื่นใจเมื่อยามได้เชย
ครั้งยังเคยร้องเพลงให้น้องฟัง
วันนี้กลับเมินว่าพี่ไม่ดัง
เหมือนว่าพี่ไม่ดัง
ไม่อยากฟังไม่อยากได้ยิน
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น
รักเราจะไม่ทวิน
ไปหลงโลมลิ้นเจ้าศิลปินตัวดี
มันเจ็บใจเจ็บใจเหมือนไม่พอ
เจ้าชวนมันรูปหล่อเสียงดี
มันบ้าใจบ้าใจเสียที
เจ้าศิลปินผมยาว
เสียงคนหน้าตาดีหน่อยครับ
สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลย
ตัวตายดีกว่าชาติตาย
แต่เสียดายมาตายเพราะอกหัก
ดวงใจมันชอบช้ำนะ
เพราะน้องไปรักเจ้าศิลปินผมยาว
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆ
มาทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่า
เปล่า มันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว
อกพี่ราวดังลูกมะพร้าวตกดิน

ชื่อว่าปูนาขาเก เชิญรับชมรับฟังกับน้องไฮได้เลยครั
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่สไม่มี
เอามือไปจับหมูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา
เหมือนแม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินอย่าเซเชไปไม่เอา
แม่เธออับอายใครเขาว่าไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี
แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ
เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี
แม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินให้ดูตัว
อย่างแม่นี้ ลูกปู่ก็งงอยู่ดี
กี่ทีกี่ทีก็คาเกเซมารู มีนิทานนมนานกาเล
ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่สไม่มี
เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
โอเค

ง

กี้พี่เบลถามพี่เบลดีกว่าครอบครัวเป็นนักร้องเนี่ย

แต่วันพรุ่งนี้ครับผมจะเป็นเพลงสนุกสนุกสนานสนาน

เพลงเต้นเต้นน้องๆเตรียมท่าเต้นกันมาแล้วใช่ไหมครับ

ลันลา

เราเราเราอะไร
ลาวดิ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่าอีก ท่านทั้ง

พรุ่งนี้เราได้เจอพวกเขาแน่นอน
บางท่านอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะมาไม่ครบ

ไม่เป็นไรนะครับหกโมงครึ่ง

สนุกสนานกันต่อแน่นอนกับเพลงสนุกสนุกส่งท้ายปีกับ

สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขึ้นชื่อว่าเพชร
อยู่ที่ไหนก็คือเพชร